สนับสนุนโดยดีนี่ผลิตภัณ
ล้างขวดนมเด็กยอดขายอันดับหนึ่งขจัด
คราบอย่างอ่อนโยนมาตรฐานฟู้ดเกรด ทุกทุกช่อง สวัสดีค่ะ ค่ะ ข่าวใส่ไข่สด

น้องม้า แม่มา น้องเมย์

แม่ม้าน้องเม เรียกน้องม้าเลยนะ

เรียกเสร็จแล้วก็เสียงเหมือนฟ้าผ่าอยู่เปรี้ยง

ตาไหลเลยเป็นไงหนุ่ม
เอากลับไปงานศพคุณยายค่ะ

เมื่อวานแบบอยากจะเรียนการเขียน

เพราะฉะนั้นก็ทำให้รู้ว่าคนอย่างกัญชัยจริงใจหรือคบได้หรือคบไม่ได้
เขาซึ้งแต่เขาอัดคนที่เขาอัดคือป๋องป๋องจะขอมายูให้เป็นน้อย
ไม่ใช่ เขาจะขอให้มายูให้เป็ดน้อยแล้วไอ้หนุ่มก็เลยบอกว่าขอให้เป็นเพื่อนสาวกัน
เขาทันกันมากเถอะ เป็ดน้อยคือลูกชายเขา นึกว่าขอให้เป็ดน้ำ
วันนี้ ข่าวข่าว ชมพู่อะเริ่ม เริ่มเริ่มเงียบอันนี้เขาพูดตรงๆนะ เมื่อวานเนี้ยข่าวชมพู่เริ่มนี่ เรื่องเงียบละ เพราะ
คือ มันยาวไปถ้าสมมติจะพูดเป็นถึงละครมันยาวไปหมอดูออกมาบ่อยไป เรื่อง
แต่เรื่องก็คือยังไม่รู้ว่าตายเพราะอะไรอยู่ดี มันมันมันเหมือนจะจบ มันก็ไม่จบ
ไม่จบไม่จบยังไม่ตำรวจยังไม่สรุปเหมือนคล้ายกับว่า
ที่จริงมันก็มีจุดจุดสรุปสรุปแล้วแหละแต่ บางคนก็ยังไม่อยากให้จบ อะไรเงี้ย ว่า ไปเองก็ยังต่อไปอีก แต่อ่าอย่างวันนี้เขาบอกอัจฉริยะก็ออกมาพูดแล้วรู้แล้วล่ะว่าใครเป็นคน ฆ่านึกออกไหมล่ะทนายอัจฉริยะออกมาพูดแล้วว่าไม่ใช่ทนายคุณอัจฉริยะ ออกมาพูดแล้วว่าเอ้ยเหมือนจะรู้ แล้วล่ะ ว่าโดนตี ได้โดนตีปุ๊บใช่ไหมแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ศพเผาไปแล้วอะ ว่าโดน ตีอะ ค่ะ เออเขาไม่ใช่ ทนาย ทนาย ทนาย สิทธาก็ อัด ใช่ โดนตี
ใช่ ถูกค่ะ ถูกไหมล่ะ มันเริ่มแบบว่าไม่สนุกแล้ว

จากเมื่อก่อนรายการข่าวนี้คือเรตติ้งต้องอันดับหนึ่งอันดับสองถูกต้องไหม

เขาบอกมันเป็นจังหวะแม่คล้ายกับว่ามันเป็นธรรมดาแหละ
ก็คือตอนนี้พอข่าวมันสนุกคนก็เข้ามาดูถูกไหมคะ
แต่ตอนนี้ละครก็เริ่มมาสนุกก็กลับมาดู
แต่ในขณะเดียวเขาบอกดูข่าวนี้ให้ดี
เนี่ยเมื่อวานนี้ที่เสนอไปปรากฏว่าสนุกที่บอกว่า
เรื่องที่ครูพระขืนใจเด็กปหก
แล้วก็มีการขู่ฆ่าล้างโคตรกันเข้ามาในไลน์นะคะ

เพราะว่ามีครูเพื่อนครูเขาเนี่ยมาข่มขู่ที่บ้านให้แบบว่าไก่เกลี่ยกัน
ปรากฏว่าแม่เนี่ยกลัวอิทธิพลของครูเนี่ย
ย้ายจากนางรองไปที่ประโคนชัย

พาลูกย้ายหนีไปอยู่บ้านญาติที่ประโคนชัยเพราะเกรงว่าจะรับอันตราย
เพิ่งอยู่ชั้นป หก ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่นางรองนะฮะ
ถูกครูพระอายุ สามสิบสาม ปีข่มขืน
แล้วก็ส่งไลน์มาให้กินยาคุมให้ปิดปาก

ปรากฏว่าวันนี้นายโชคอนันต์วิชัยเลิศรองผู้อำนวยการ

หลังเกิดเรื่องมีการตั้งคณะกรรมการสอบหาข้อเท็จจริง
เป็นครูในโรงเรียนไม่ใช่ผู้อำนวยการนะคะ
เมื่อวานนี้มีข่าวว่าเป็นผู้มนวยการและครู
เอาตำแหน่งไปประกันก็ยืนยันมาว่าเป็นครู

แล้วก็พบว่าถ้าหากว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมตามที่ร้องเรียนเนี่ย
จะมีคณะกรรมการสอบวินัยนะฮะแล้วก็ลงโทษตามชั้น
ก็จะว่ากล่าวตักเตือนเนี่ยเป็นเบื้องต้นแล้วก็ตัดเงินเดือนลดขั้นเงินเดือนเป็นเบื้องต่อไป
จนถึงการย้ายออกจากพื้นที่อันนี้ก็เป็นขั้น

อันนี้คือคนที่ไปไปข่มขู่แล้วก็ไปข่มขืนเนี่ย
ตอนนี้ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายก็เพราะว่าเขายังเป็นงานฟ้องร้อง
ยังมีการตัดสินไงเธอแต่ว่าให้ออกจากราชการ

สำหรับกรณีการถอนประกันครูบอยล่าสุดได้รับรายงาน
จากร้อยตำรวจเอกศักดิ์ชายกิจอุดมพันธ์
รองสารวัตรสอบสวนสภ.นางรองก็บอกว่า

ซึ่งขณะนี้ก็สอบปากคำแม่กับเด็กไปแล้ว
รอผลตรวจประวัติอาชญากร
ก็ถ้าได้ผลมาก็จะส่งสำนวนฟ้อง
ตามขั้นตอนต่อไปคือมันเป็นเรื่องที่

ปูนแผ่นไทยก่อนหน้านี้ก็มีที่ห้าคน
คือโทษแล้วจะมีข่าวว่า
จะมีเด็กเป็นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยไม่ได้

แน่นอนนี่เป็นหนึ่งข่าวที่คนแบบว่าพูดถึงกันเยอะ

สรุปคือแม่คือตกลงคือไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่าประกันประกัน ได้ถอดประกันหรือยังคะ

ถ้ามีการถอนประกันแล้วครูออกมาเนี่ย ถ้ามีการประกันตัวออกมาเนี่ย
เขาจะให้ลูกลูกสาวเขาเนี่ยอยู่โรงเรียนนี้ได้ยังไงเขาก็กลัว

อันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะพอสมควรล่าสุดนะ
อย่างที่บอกกันว่าเรื่องที่คนพูดถึงคือเมื่อวานเนี้ย
เรื่องของที่ยกพวกไปตีกันเองโรงพยาบาล
นึกออกมาซึ่งวันนี้รัฐมนตรีเขาก็บอกว่า
รัฐมนตรีเนี่ยเขาก็ออกมาพูดเลยว่าเฮ้ยเขาไม่ยอม

คือแบบว่าถูกรัฐมนตรีสาธารณสุขเขาบอกว่าเขาไม่ยอม
คือเรื่องนี้ก็มีคนติดตามกันเยอะพอสมควร
ปรากฏว่าวันนี้สิ่งทั้งวันมีคนเขาเอามาแชร์กันเนี่ยคือ
อุปกรณ์ในห้องฉุกเฉินแองจี้ได้เห็นไหมครับ
อุปกรณ์ห้องฉุกเฉินว่ามันมีค่าอะไรก็บ้างว่าเสียหายไปเท่าไหร่

บางทีทุกวันนี้แค่ในโรงพยาบาลความปลอดภัยอยู่ตรงไหน
กับข่าวนี้แหละที่คนก็พูดกันถึงเยอะพอสมควร
แล้วไอ้อีตีกันนี่สรุปว่ามาสำนึกผิดรู้เท่าไม่ถึงการ
นางกล่าวไม่เอาสิเดี๋ยวก่อน
ก็แบบว่ามีตีกันแบบว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
โรงพยาบาลติดจะรู้เท่าถึงไหน

ก็แบบว่าโมโหแล้วตีหมอ
ขออนุญาตเล่าให้ฟังได้ไหมเรื่องนี้ สักนิดหนึ่ง เล่าเลย

คือตอนนี้รู้สึกแก๊งมหาวง
แก๊งมหาวงก็บอกว่าหลายคนบอกเฮ้ย

ไปตีบุคลากรจากการแพทย์
ถึงในที่ที่เขาขนาดปฏิบัติงานอยู่อะ
เขาสารภาพต้นต่อ

ยกพวกเนี่ยไปตะลุมบอลเนี่ย

เกิดจากข้ามถิ่นเอายาบ้าไปแลกสว่านไฟฟ้า

เนื้อเรื่องก็ไม่น่า

เขาบอกว่าเกิดจากข้ามถิ่น
เอายาบ้าไปแลกสว่านไฟฟ้า
แล้วก็โดนไล่ออกมา จาก ออกมาจากจนเนี่ย

กรณีนี้เรื่องราวมันเกิดชาวเน็ต

ที่กำลังรักษาเพื่อนของตนเอง
คือหมอพยาบาลกำลังทำร้ายเพื่อนตัวเอง
แล้วก็ยังพากันไปหาเรื่องอารวาส
ในโรงพยาบาลที่คู่อริกำลังรักษาตัวอยู่
จนกลายเป็นเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นที่ที่ไหนฮะจังหวัด
สมุทรปราการตามที่ข่าวเสนอไปนะฮะเมื่อเวลาสิบนาฬิกาของวันนี้นะฮะทางสถานีตำรวจภูธรสำโรงใต้ผู้สื่อ
ข่าวเขารายงานว่าพนักงานสอบสวนทีมบูรณาการของจังหวัดสมุทรประการเนี่ยนะครับเขาบอกอย่างนี้

ทีมพนักงานสอบสวนเฉพาะกิจขึ้นมา
ไปเร่งสำรวจว่าอะไรมันเกิดขึ้นวะ

หมอกับพยาบาลกำลังรักษาคนอยู่อะ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ได้แยกผู้ต้องหาตามข้อ

ผลัดแรกยังศาลจังหวัดสมุทรปราการแล้วนะครับนายอัธพลหรือแฮกบุญประเสริฐเนี่ย
ถือว่าเป็นหัวโจกเป็นหัวโจกเนี่ย หัวโจก ของคดี ดังกล่าวคุณ ฟังนะฮะตัวแรกนำนำแฝงคุณหนุ่มเขาเมื่อวานออกจริงๆชื่อจริง
เขาเล่าให้ฟังว่ายังไงเรื่องเนี่ยเกิดจากที่ตนเองที่เดินทางไปภายในซอยโรงเหล็ก
ซึ่งเป็นที่เกิดเหตุจุดแรกนั้นเพราะต้องการนำเอายาบ้าสิบเมตร
เอายาบ้าสิบเมตรไปทำอะไรไปแลกกับสว่านไฟฟ้าฮะ
ยังไงเนี่ย ฉันจะรู้สึกยังไงดีเนี่ย
คุณคิดดูจุดเริ่มต้นคือแม็กซ์เนี่ยเป็นหัวแฮกขอโทษนะฮะแฮกเนี่ย
ต้องการเอายาบ้าสิบเมตรเนี่ยไปแลกกับสว่านไฟฟ้ากับคนที่รู้จักคนหนึ่งในซอยดังกล่าว
แล้วก็ต้องเดินผ่านหน้าบ้านของกลุ่มผู้บาดเจ็บกลุ่มผู้บาดเจ็บเนี่ยนะฮะ
แล้วถูกสั่งห้ามก็บอกเฮ้ยก็ถูกสั่งห้ามถูกแล้วก็ขู่ว่าถ้าเดินผ่านมาเนี่ย
จะไปแจ้งตำรวจนะข้อหาบุกรุก ระหว่างนั้นก็เลยมีปากมีเสียงกัน มีปากมีเสียงกัน
จนนำมาถึงฉนวนเหตุโทรตามพวกสักพักหนึ่งอะมึงห้ามเดินผ่านบ้านฉันฉันแบบว่า ก็เลยระดมพวกของแฮก ของแฮกอะ อืมระดมมา
จนมีปากเสียงกันนะครับแล้วก็ปรากฏว่าจุดที่เกิดขึ้นมันอยู่ในซอยมหาวงครับ
ไปก่อเหตุแล้วก็กลายเป็นเหตุบานปลายซึ่งหลังจากคำให้การของนายแฮกเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงพาไปชี้จุดอย่างแรกก่อนอ้าวอยู่ตรงไหนจุดซ่อนยาบ้าก่อน ซ่อนยาบ้า
ซึ่งตั้งข้อหาเพิ่มเติมอีกจากตอนแรกไม่มีข้อหายาบ้า ก็เลยมี การตั้งข้อหาเพิ่มเติม เออนั่นไงเนี่ย
ร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุทำให้ได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ
และอันใหม่ครอบครองยาเสพติดประเภทที่หนึ่งคือยาบ้า
สำหรับคดีตำรวจก็ดำเนินคดีเป็นสามเหตุการณ์คือหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนอะไรก็ทุกคนก็พยายามจะทำทำทำทำทำทำกันมาอยู่นะฮะ
เขาก็บอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ย นายธนพลหรือแจ็คทองชัยยะอายุยี่สิบเอ็ดปี
ข้อหาอย่างแรกไปทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
เหตุการณ์ที่สองคือคดีโรงพยาบาลวิพารามชัยปราการ
บาดเจ็บสามตรวจร่างกายโรงพยาบาลวิพารามพัฒนาการผู้ต้องหาทั้งหมดเก้าคน
แจ้งข้อหาแล้วนะฮะแปดคนเหลืออีกหนึ่งคนอยู่ระหว่างการติดตามตัวคือ
หนีไปได้หนึ่งคนเหตุการณ์ที่สามเนี่ยคือผู้ต้องหาเนี่ย
กรณีก่อเหตุบุกลุกโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้านะครับ
จำนวนสิบแปดคน ตอนนี้จับมาได้แล้วสิบสามคนอะ โอ้โหเยอะ นี่หนักเธอ
คุณคิดดูเอาเองแล้วกันว่าแรงไม่แรงเอาเองแล้วกันนะฮะ
เขาจะเข้ามาแบบโอ้โห นี่คือมาจาก นี่คือมาจากอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะ

เพราะว่าคนที่บาดเจ็บที่เป็นคู่อลิกันที่ว่าไม่ให้ข้ามเขตเนี่ย

ปรากฏว่าจากกรณีของกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยก็อย่างที่บอกกัน
อะไรฮะล่าสุดอย่างที่เราบอกว่าฝากขังไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อกี้เราเล่าให้ฟังไปแล้วคดีของเขาแต่ละคดีเนี่ย
ต้องแยกกันเป็นสามคดีคดีแรกเนี่ยที่ซอยโรงเหล็กถูกต้องไหมครับ ที่
ซอยโรงเหล็กเนี่ยแบ่งเป็นสองข้อหาคือที่เมื่อกี้มาดำพูดไปคือ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้มีผู้เสียชีวิต
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บโดยมีอาวุธของแหลมมีคมนะครับ
แล้วก็มีการบุกลุกเกหาสถานเวลากลางคืน
คดีที่สองเนี่ยที่โรงพยาบาลวิพารามชัยปราการที่เราพูดกันถึงกันอยู่เนี่ยนะฮะ
แบ่งเป็นสองข้อหาคือร่วมกันบุกรุกในเวลากลางคืน
แล้วก็ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยใช้ยานพาหนะ
คดีที่สามเมื่อกี้ที่เราพูดกันไปอีกทีนึง
ตอนนี้ที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้าสมิงพาย
อันนี้โดนสามข้อหาเลยคือ
ร่วมกันบุกรุกในเวลากลางคืนโดยใช้อาวุธ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยมีอาวุธ
ร่วมกันทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียทรัพย
ก่อนดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมาย
อันนี้คืออย่างที่บอกกันว่า

แองจี้มันมีการพูดถึงกันเยอะนะคดีนี้นะ
เช่นยกพวกไปทำร้าย

หมอเขากำลังดูแล้วมีคนไข้อื่นที่อยู่

ทำร้ายแพทย์หญิงแล้วก็บุรุษพยาบาลภายในห้องฉุกเฉิน
อันนี้มันเกิดที่โรงพยาบาลวิพารามชัยปาการ
หลังไม่สามารถช่วยชีวิตนายรัชพงศ์หรือคิวอายุเนี่ยยี่สิบสามปี
ทำไมเขาถึงตายเราลองย้อนกลับไป
เพราะว่าคิววาสนาอายุยี่สิบสามปีเนี่ยถูกกลุ่มวัยรุ่นซอยโรงเหล็ก

แฟนเขาเสียชีวิตก่อนขาดสติ
บุกกันทำร้ายกลุ่มคู่อริที่กำลัง
อันนี้อีกคนก็ยังมีผู้รักษาตัวอยู่
บุกมาทำร้ายกลุ่มคู่อรินะฮะที่อยู่ในโรงพยาบาล

จนกลายเป็นเหตุให้สถานพยาบาลแล้วก็เครื่องมือทางการแพทย์เนี่ย

ซึ่งวันนี้ถ้าสมมุติคุณดูในออนไลน์เนี่ย
คุณก็จะเห็นว่าความเสียหายที่มันไปทำพังกันเนี่ยขนาดไหน
ในที่สุดก่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะสามารถติดตาม
จับกลุ่มตัวผู้ได้ทั้งหมดสิบเอ็ดลาย

ล่าสุดขนาดเดียวกันพานุวัฒน์หรือกั๊ก

เป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฮะ
เดินเข้าไปใช้กำปั้นเนี่ยไอ้คนที่ใช้กำปั้นชกหน้าหมอผู้หญิงอะ
อยู่ที่วิภาราม ใช่ค่ะ คุณหมอกำลังรักษาคนไข้อยู่ ถูกภายในห้องฉุกเฉิน ถูกฮะ
ภายในห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลวิพารามชัยปาการ คุณดูนะมันจะเป็นสองหมัด
คุณดูนะฮะ คุณดูนะฮะมองไม่เห็น วิ่งเข้ามา
เข้าไปคุณหมอนี่เห็นไหมเห็นที่ อยู่ริมอยู่ริมข้างหน้า ไหนคุณหมอดูดีๆนะอันนี้อันนี้ที่เรามีคน
ไอ้คนนี้แหละชื่อกั๊ก คนนี้แหละชื่อกั๊กนี่คุณดูนะฮะกั๊กหมอกำลังยืนรักษา
อยู่ตีหมอก่อนเลย แล้วนี่นี่ไงไอ้คนเสื้อน้ำเงินเนี่ย แล้วก็สีเหลืองอีกหนึ่ง
อันนี้คลิปนี้เราเชื่อว่าหลายท่านเห็นกันอยู่แล้วคุณเห็นไหมครับ
ปรากฏว่าเขายอมรับฮะ มันยอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุจริงเนื่องจากความโมโหที่
ทราบว่าเพื่อนที่ชื่อคิวเนี่ยตายหรือเสียชีวิตโดยทันทีที่ได้ยินเนี่ยก็เลย
เดินเข้าไปสอบถามว่าใครเป็นคนบอกว่าเพื่อนของตนเสียชีวิต อะใจเย็นๆอย่า
เขาเสียชีวิตแล้ว ปรากฏว่าเขาก็ทำไมถึงไปทำตัวเองโกรธฮะมันก็เลยเกิด
ความโมโหก็เลยเดินเข้าไปชกเข้าที่หน้า ข้างขวาของคุณหมอ ซึ่งต่อยโดนถัก
เบาไม่ได้ต่อยเต็มหมัดเขาว่าอย่างนั้นนะ
เพราะคนบังอยู่มีคนบังหมออยู่
แต่มึงคิดไปต่อยหมอก็คือหมอคือคุณนึกออกไหมฮะ
ยุติการรักษาปุ๊บเพราะว่าเสียชีวิตปุ๊บ
เขาก็ต้องพูดว่าผู้ป่วยเสียชีวิตแล้ว
ใครใครเป็นคนที่บอกว่าเพื่อนผมตายแล้ว
หมอก็ต้องบอกหมอเป็นคนบอกเองก็เลยชกไปที่หน้าหมอ
คุณคิดว่าสติมีไหมฮะสติมันไม่มีอยู่แล้ว

แต่การไปทำอะไรเขาปัญญาอ่อนไหมล่ะฮะถามแค่นี้เอาแล้วกัน
แล้วบอกว่าแล้วบอกว่า ต่อยเฉียวด้วย
มันถือว่าตัวต้นเรื่องเปิดเผยว่าตนเอง
เข้าไปทำธุระภายในซอยโรงเหล็ก
ก็อย่างที่บอกกันเมื่อกี้มาดามเล่าไปแล้วรอบนึง เปลี่ยนของ
ปรากฏฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่ยอมให้เดินผ่าน

On the way ก็เลยโทรหาเพื่อน โทรหาเพื่อนนะ
เพื่อนเพื่อบอกเพื่อนว่าเฮ้ยเราเนี่ยถูกทำร้ายว่ะ
ปรากฏหลังจากนั้นปุ๊บนัดรวมตัวกัน
ได้ฝูงหนึ่ง นัดรวมตัวกันเลย

ภายในซอยมหาวงก่อนที่จะพากันตามไปเอาคืน
มันก็เลยเป็นที่มาของคลิปต่างที่เกิดตามโรงพยาบาลต่าง

จังหวะที่ชุลมุนเนี่ยนายคิวก็นายคิวก็ถูกฝ่ายตรงข้ามเนี่ย
ใช้เหล็กขูดชาร์ปก็คือให้มันแหลมถูกต้องไหมฮะ
แทงเข้าไปที่หายปลาร้าจนล้มลง

ตนก็เลยส่งนายคิวเข้าที่โรงพยาบาล
แล้วก็เหตุการณ์มันก็เลยบานปลายมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
เป็นการไปบุกตามโรงพยาบาลไปนู่นไปนี่กันมากมาย นะฮะ
แล้วตอนนี้ก็มาจับ โดนจับได้ แล้วยัง ยังจับได้ไม่หมดทุกคนใช่ไหม แต่ที่ สะเทือนใจนะ หมอ

เขาบอกว่าไงแม่แค่ถากเหรอไม่เจ็บนี่เหรอ

เป็นคนเก่งรักษาเนี่ยตั้งใจแล้วก็ทำงานหลายไม่รู้เขา

นะคะนี่มันเป็นสคริปต์ของเบรกสองค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่เป็นไรคุณแม่
ของคุณอันนี้ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวอันนี้สลับกันอันนี้ไปเบรก อ๋อเหรอ คุณไม่ต้องใช้สคริปต์ สรุปฉันจะไม่ได้เปิดสคริปต์เลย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

กว่าที่ตกลงกันเอาไว้เนี่ยนะคะก็จะให้ขึ้นแบ็คลิสต์ไปเลยนะ อืม
แล้วก็ซึ่งตนให้ความสำคัญกับโรงแรมกลุ่มเล็กนะ
ที่มีการขอร้องให้เข้ามาเข้าร่วมโครงการนะคะซึ่งผู้ประกอบการต้องช่วยกันนะ
หากมีอะไรที่มันไม่ดีส่งผลกระทบต่อธุรกิจของพวกท่านเนี่ย
ในช่วงวันหยุดสงกรานที่จะกำลังจะหาให้ชดเชยอีกสองวันเนี่ยนะคะ
ก็จะหาจังหวะที่เหมาะสมเนี่ยประกาศวันหยุดให้
เพราะฉะนั้นจะมีการเพิ่มวันหยุดระยะยาวเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างแน่นอน
แต่ว่าให้ชาวโรงแรมเนี่ยช่วยกันดูว่าใครจะมาขึ้นรา
ใครจะแบบเหมือนกับฉวยโอกาสในช่วงนี้เนี่ยก็ให้ช่วยเป็นหูเป็นตาแทนด้วย

ขึ้นขึ้นขึ้น ที่ไหน มีพี่
ตอนนี้บางที่อย่างเชียงใหม่เนี่ยมันก็เต็มแล้ว

วันนี้คือเขาก็ให้เหตุผลว่าที่ผ่านมาเขาเจ๊งมาเยอะ
เออบางคนปัญหาวันนี้คือก่อนที่มันจะเต็มคนเริ่มอะ
แน่นอนหัวหินไม่รู้แต่ตัวเองดูระยอง
เมื่อวานก็ช่วยกันอัดคลิปกันหลายคน

แล้วก็เชิญชวนนะคะให้ทุกท่านไปเที่ยวระยอง
เพราะว่าส่งมาทางโรงพยาบาลจุฬาเป็นแบบเขา

ขอเชิญไปเที่ยวระยองเพราะว่าทำไมทำไมคนไปเที่ยวระยองเยอะ

คือการขับไปเองได้อะไรได้มันสะดวกกว่าก็เลยเชิญชวนให้ไปเที่ยว
แต่ก็เขาก็ผู้ประกอบการเขาบอกเฮ้ยเขาก็เจ็บมาเยอะ
ประกอบการคนไหนมีการขึ้นราคานายกให้คนสำรวจเลยว่าโอเคณวันนี้เราเราเราเราเตรียมใจ
จนถึงสงการปีหน้าไม่ใช่ปลายเกิน
ถ้าโชคดีวัคซีนปลายปีได้ออกอืม
ตุดจีนเราอาจจะมีคนต่างชาติเข้ามาเพราะเราไม่กลัวแล้ว

วัคซีนวันนี้เขาบอกว่าตามตามที่ต่างบอกวัคซีนน่าจะออก
คือที่อเมริกาเนี่ยเขาทดลองกับคนแล้วตอนนี้นะเอางี้เอาของประเทศไทย
ทดสอบเนี่ยนะครับเข็มที่สามเนี่ย
กรกฎาคมคือเมื่อไหร่คือพรุ่งนี้
จะมีการฉีดอีกครั้งหนึ่ง
ที่ผ่านมาเราลองกับใครเราลองกับลิงฮะเราลองกับลิง

แรกที่เราฉีดวัคซีนกันที่เมืองจีนก็ฉีดกันเห็นไหม

เสียชีวิตจำได้ไหมนั่นคือเอฟเอฟเฟคปรากฏว่าเขาเอาวัคซีนเนี่ย
มาฉีดกับลิงลิงแข็งแรงไม่เป็นไรไม่มีผลข้างเคียงเพราะฉะนั้นนะฮะ
พรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นการทดสอบเข็มที่สามการวิจัยและพัฒนาเป็นไปตามแผนของการทดลอง
วิเคราะห์ประเมินการทดสอบแล้วเนี่ยทั้งลิงในด้านผลการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน
แล้วก็ด้านความปลอดภัยเสร็จแล้วเนี่ย ต่อไป ใช้สามเดือน
ที่คุณหมอแหละนะท่านที่บอกว่าสามเดือนจริงๆไม่พอหรอกแต่ว่าในยังไงก็ต้อง
ไม่ แต่ anyway เราเชื่อ ว่าเมืองนอกอาจจะเสร็จ ไม่พอ มันมีเอฟเฟก ต์อะไร เนี่ยไม่รู้
ก่อนเรา คือตอนนี้อเมริกาเนี่ยกับคนแล้ว ตอนเนี้ยเขา ถูก
ขอให้ได้เถอะจะได้แล้ว ตอนนี้ณวัน
เอาง่ายคือประเทศอื่นอาจจะเสร็จก่อนเราของเรา
ไม่ควรขายก็ควรจะให้ให้สูตรนี้กับทั้งโลกเพราะมันเป็นมันเป็นเรื่อง
ของมนุษยชาติแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องการค้าขายใช่ไหม
แต่ในสุดก็ต้องขายนั่นแหละพี่ ต้องขาย แต่ว่าไม่น่าจะแพง
แต่ในที่สุดทุกอย่างเศรษฐกิจโลกก็จะดีขึ้นไง
มันมีการเดินทางมันมีการเข้าประเทศทุกอย่างมันเกิดขึ้น
คือตอนนี้เรื่องการท่องเที่ยวมดดำถ้าแบบเพิ่งขึ้นคนคน
คนตอนนี้หิวเที่ยวนะเพราะมันเครียดจากสามเดือนไม่ได้ไปไหนเลยเออ

เขาบอกคนหิวเที่ยวมันก็มีพี่แต่คนบางคนที่มันไม่มีกินอะ
มันก็เยอะณวันนี้ ต้องแบ่งกันเอาตัวรอด
เขาอยู่อยู่แล้วนี่หนูจะบอก
มีคนจีนที่เป็นที่รวยมากที่พอเกิดเหตุแรก

กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่แบบมีตังอู่จี้จริง

มหาเศรษฐีฮ่องกงอะอภิมหาเศรษฐีใช้คำว่าอภิมหาเศรษฐีที่ฮ่องกงอะ
เขาบอกว่าเกินกว่าครึ่งขอวีซ่าอยู่ไทยยาวมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว
ใช่เขา โควิด ตั้งแต่ โควิดมาไปปีที่แล้ว
เขาอยู่ที่นี่กันหมดแล้วพี่เขาแบบว่าเขาไม่ได้กลับคือเขาขอวีซ่าอยู่ไทย
เขาไม่อยากหาผัวหาเมียที่เหลือแม่
ที่คือบางคนถึงโชคดีไง เออ อันนี้อีกประเด็นหนึ่งเลย เออคุณแม่ เขาจะบอก
คุณแม่ก็เป็นเทสหนุ่มฮ่องกงนะบอก หน้าสวยหน้าได้รูป ว้าย
กลับมาจากบ้านนอกนี่เธอเอาใหญ่เลยนะแองจี้เธอลงมาจากเขา
เธอต้องดูเขาจัดงานให้ยายเขาน่ารักมากดี นั่งดูนั่งพิมพ์ทุกวันอะ

เอาละฮะช่วงหน้าวันนี้ช้อนมาตามนัด

แล้วก็พร้อมพิสูจน์ว่าตัวเองเนี่ยบริสุทธิ์
มีพีชซีรีส์ผิวดูดีมีออร่าแบบเบลล่า

หลายคนรอคำตอบจากผู้ชายคนนี้มานาน
ชรบุรณหิรันนะฮะก็เอาง่ายว่า ทนายรณรงค์นะแก้วเพชรเนี่ยประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมเนี่ย
คนอื่นอูพี่ ฮะ ผู้วิอาชีพ เอาความจริง แบบธรรมะก็มี ศาสนาก็มี ยกยกตัวอย่าง
อาชีพที่น่าจะรวยที่สุดอันนี้ไม่เกี่ยวกับกับช้อนนะนอกเรื่องนิดนึงได้ป่ะอาชีพที่น่าจะ
หนูมานั่งคิดตอนนี้คืออะไรรู้ป่ะ อาชีพผู้วิเศษว่ะ อ๋อ ทำนายเนี่ยเหรอ?
วิทยาศาสตร์หรือแบบว่าอาชีพผู้วิเศษที่แบบอู้จะต้องเห็นนู่นเห็นนี่กูอะไรอย่างนี้
นึกออกป่ะเราถึงเห็นคนสถาปนาตัวเองเป็นผู้วิเศษเยอะแยะไง

คำตอบที่แบบอยากจะได้ยิน

สังเกตคนที่แบบเซลล์มากจะเป็นจะตกเป็นไม่ใช่จะจะเชื่อดูเร็ว ถูก
น้องพี่ผัดน่ะตกงานไม่มีอะไรทำเลยลองเปิดไพ่เล่นๆ
เปิดไพ่เล่นๆเสร็จก็เลยลองอ่านเข้าไปอ่านใน Facebook แบบอ่านไพ่
ปรากฏว่ามีคนไม่รู้ไป ตรงใจยังไงตามนางแล้วตาม
แล้วก็ต้องมีแบบว่าจ่ายก่อนนะจองเหมือนจองคิว
ส่วนคุณคุณเศรษฐีคนนี้ให้นางไปเลยหกหมื่น
แล้วฉันโทรมาเวลาไหนต้องรับ แล้วก็ ต้องเปิดให้ ต้องต้อง ต้องเปิด
ถึงบอกว่าอาชีพเดียวที่ไม่น่าจะตกงานคืออาชีพผู้วิเศษ
เห็นไหมล่ะโอ้ตาย
กระเทยเมื่อก่อนเป็นคอสตูมกระเทยเป็นช่าง

เมื่อก่อนยังแต่งหน้ากูอยู่เลยทำไมเป็นผู้วิเศษกันแล้วล่ะ

ไม่ เขา จะพูดว่า ขอขออนุญาตใช้พลังจิตของคุณหมอเนี่ย โอ้ ทีนี้หมอเปิดได้แล้วขออนุญาต
แล้วก็เปิดให้ เปิดทางให้
แล้วไปถูกใจไงเขามีปัญหาเรื่องหัวใจอะไรอย่างนี้

เขาจะบอกเลยสมมุติสมมุติเขาค่าบูชาครูเขาใช่ไหมห้าร้อยเก้าสิบเก้า

ถ้าเกิด๑๐เก้าสิบเก้าก็ได้หนึ่งชั่วโมง

หรือไม่ก็ถ้าเกิดเป็นแบบไลฟ์สดอะ
ก็คือแบบเปิดกล้องใส่ อีกราคาหนึ่ง ก็อีกราคา

ดูคดีน้องชมพู่ดูไทยรัฐทีวีวัน

ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ
หรอกถ้าบำบัดดูแลดูแลความรู้สึกได้

อย่างที่เล่าให้ฟังไม่เข้าเรื่องสักทีนึง
นางโดนนำข้อมูล
อันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
พรบควบคุมการเรียรายโดยไม่ได้รับอนุญาต
โดยตำรวจเนี่ยออกหมายจับแล้วก็เรียกช้อนเนี่ยให้มาชี้แจง
ตามที่ข่าวเราได้เสนอกันไปหลายรอบแล้วเนี่ยนะครับ
ล่าสุดยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมช้อนมาจริง

ไลฟ์โค้ชชื่อดังเนี่ยพร้อมทนายความได้เดินทาง
เพื่อให้ปากคำแล้วก็รับทราบข้อเก่าหา
ในคดีเงินบริจาคดับไฟที่เชียงใหม่
อย่างที่เราเดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงกันนะฮะ

เปิดเผยว่าวันนี้ที่ตัวเองเดินทางมาพบกับพนักงาน

ซึ่งตัวเองเนี่ยได้เตรียมเอกสารทั้งการเงินส่วนตัว
เขาเอาเอกสารทั้งหมดนะฮะการเงินส่วนตัว
หลักฐานทางการเงินของกองทุน
แล้วก็เงินที่ได้รับบริจาคเนี่ยเขาเอาไปบริจาค

ดีแค่ไหนถ้าไม่ใช่คนดีหนูก็ไม่เอาแม่ โอ้ ย โอ้
แองจี้ไปตายไป

เขาบอกว่าโอเคละวันนี้นางก็เอาข้อมูลทางการเงิน
ซึ่งข้อมูลเงินบริจาคที่มีเยอะมากเนี่ย

เราทำประโยชน์เพื่อสังคมมาโดยตลอด
ด้วยความบริสุทธิ์ใจยืนยัน
พร้อมที่จะชี้แจงให้กับสังคม

ตำรวจผู้กำกับการสพปากเกร็ดเขาบอกอย่างนี้
จากการสอบปากคำนายชรเนี่ย
เบื้องต้นผู้ถูกกล่าวหาให้การปฏิเสธสามข้อกล่าวหา

ซึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยยังคงสอบปากคำในประเด็นต่างอย่างละเอียด
เพื่ออะไรฮะเพื่อให้คดีนี้ครอบคลุมทุกมิติ

เนื่องจากยังมีประเด็นเนี่ยที่คนเนี่ยตั้งข้อสงสัยต่าง

เราอยากจะฟังว่าช้อนบุรณฮิรันเนี่ย
เขา พูดเขาบอกเปิดเผยหลังจากที่เข้าไปให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสภ.ปากเกร็ดเนี่ย
วันนี้ช้อนโดนสอบปากคำทั้งหมดหกชั่วโมงนะ

วันนี้สอบปากคำช้อนเนี่ยหกชั่วโมง

วันนี้เขาออกมาแต่เขาไม่ได้เราไม่ได้เป็นคลิป
เขาถามว่าวันนี้สิ่งที่ช้อนเอามาคือหนึ่ง

คนมีการตั้งข้อสันนิษฐานว่าช้อนได้สามสิบห้าสิบล้าน
เพราะว่าช้อนเปิดระยะเวลาการบริจาคค่อนข้างจะยาวนาน
ถูกต้องไหมฮะยอดคนฟอลโลในเฟซบุ๊ค
ยอดยอดคนติดตามในเฟซบุ๊กเนี่ยมันเยอะเหลือเกินสี่ล้าน
สมมุติการเปิดขนาดนี้มันน่าจะได้เงินเยอะ

ซึ่งการเปิดเผยข้อมูลนี้เราเราย้อนกลับไปมันใครเป็นคนเปิดเผย

ก่อนที่จะเป็นก่อนที่จะเป็นช่องส่องผีเนี่ย

เขาได้มีการไปเช็คว่าโอเคละช้อนได้เอาเงินไปช่วยคน อาสาสมัคร

จนในที่สุดช้อนบุรณฮิรันได้ออกมาไลฟ์มาไลฟ์รอบหนึ่ง
ก็มีการบอกว่าช้อนอยู่ที่นู่นอยู่ที่นี่มาตลอด
ครั้งนี้การเป็นครั้งแรกที่ช้อนออกมาตัวเป็นนะฮะ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่ช้อนจะโดนวันนี้คือการสอบปากคำนานกว่าหกชั่วโมง ชั่วโมง
สิ่งที่ช้อนเตรียมไปเตรียมอะไรไปบ้าง
วันนี้เขานำเอกสารมาชี้แจงต่อพนักงานสอบสวนทั้งหมด
สิ่งหนึ่งวันนี้ข้อเก่าหาของช้อนเยอะฮะ
เขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาทุกข้อกล่าวหาเลย
สำหรับช่วงที่ตนหายไปนั้นเขาบอกว่าอ้าวหายไปไหน
ทำไมตอนที่ข่าวออกแรงช้อนไม่ออกมาล่ะ
ช้อนไม่ออกมาตอนที่ข่าวแรง
เขาก็ตอบอย่างนี้ไอ้ช่วงที่หายไปที่ตัวเองหายไปเนี่ย
ไปเตรียมเอกสารเขาบอกเขาก็ไปเตรียมตัวของเขา
ไปปรึกษาข้อมูลกฎหมายกับทนายความ
เพื่ออะไรเพื่อที่จะชี้แจงทั้งหมด
แล้วแน่นอนวันนี้สิ่งที่ช้อนต้องการจะสื่อสารคือ
พร้อมขอโทษชาวเชียงใหม่ที่ทำให้รู้สึกผิดหวัง

เพราะฉะนั้นวันนี้ช้อนเขาถามว่าอ้าวช้อนจะรับผิดชอบยังไง
ช้อนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินตัวเองอะ
ล้านสามแสนบาทเนี่ยไปมอบให้กับผู้ว่าราชการจังหวัด
ไม่เกี่ยวกับเงินบริจาคเงินบริจาคเขาบอกเขาทำไปแล้ว

เขาได้หนึ่งล้านสามแสนบาทเขาพูดอย่างนั้น
ยังไม่ได้ให้ใครไหมเหรอแต่เอาไปให้โควิด
ช่วงโควิดเพราะฉะนั้นเขาก็จะควักเงินส่วนตัวเนี่ย
ล้านสามแสนบาทจะประสานไปทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
เพื่ออะไรเพื่อนำไปใช้ประโยชน์
ขณะนี้อยู่ระหว่างกับประสานงานกับผู้ว่าราชการจังหวัด
เพื่อนำเงินบริจาคส่วนนี้เขาถามต่ออีก
เอ้าแล้วเงินที่ประชาชนบริจาคมา ล่ะ ไปไหน อ่า อ่า
คุณอยากรู้ ทุกคนอยากรู้เขาบอกอย่างนี้ อยากรู้
เงินบริจาคที่ได้รับมาทั้งหมดแม้ไม่ได้ใช้
ในอ่าเขายอมรับฟังดีนะฮะ
แม้ไม่ได้ใช้ในการช่วยเหลือเรื่องไฟป่าทั้งหมด
แต่ก็นำไปใช้ในกิจกรรมเพื่อสังคม
มีหลักฐาน เขามีหลักฐาน คืออะไร
เขายืนยันว่า ก็คือเอาละเขาก็ยอมรับออกมาว่า
เงินที่ได้รับบริจาคมาเขาไม่ได้ไปช่วยเรื่องไฟป่าทั้งหมด
เขาไปแต่ขนาดเดียวกันเขาไม่ได้เอาเงินมาใช้ส่วนตัว
เขาเอาเงินไปใช้เพื่อกิจกรรมเพื่อสังคม
ซึ่งระหว่างที่ตัวเองหายไปเนี่ยเขาไปทำอะไร
เตรียมใบเสร็จหรือไปตามหาใบเสร็จใบรับเงินชัดเจน
ตนเองยืนยันว่าทั้งหมดที่ทำไปมีเจตนาบริสุทธิ์
และไม่ทราบว่าการกระทำตัวเองผิดกฎหมาย

พร้อมยอมรับว่าได้นำเงินไปซื้อสื่อโฆษณาจริง
นห้า ไปซื้อบูธโพสต์ของเฟซบุ๊คจริง
แต่เป็นการซื้อสื่อเพื่ออะไร
เพื่อเผยแพร่คลิปที่เกี่ยวข้องกับไฟป่า
เพื่อให้คนรับรู้ถึงปัญหาไฟป่ามากขึ้น
และให้หน่วยงานรวมถึงผู้ใหญ่ในประเทศ
ได้รับทราบหาทางแก้ไขไม่ใช่แค่
เพื่อโปรโมตตัวเองเราไปฟังบางช่วงบางตอนทันไหมฮะเดี๋ยวขอโยนไปฟังบางช่วงบางตอนของชอนสักนิดหนึ่งฮะวันนี้ ไหนว่ายังไงว่ามา ผมอยากจะอยากจะขอบคุณทุกคนที่รอนะครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเราตรวจมาประมาณ ห้าหก ชั่วโมงครับผม
แล้วก็ ยื่นเอกสารหลักฐานทุกอย่าง
เพื่อที่จะ ชี้แจงทุกอย่างนะครับ
ได้รู้ว่ามีคนเชียงใหม่ฟ้องผม

แล้วผมอยากจะขอโทษคุณสิริพันธ์จากใจมากเลยครับ
แล้วก็ ผม จะขอรับผิดชอบ ส่วนนี้นะครับ
ผมจะขออนุญาตมอบเงินทั้งหมด หนึ่งจุดสาม ล้าน
ให้กับผู้ว่าจังหวัดเชียงใหม่

อยู่ระหว่างประสานงานอยู่นะครับ
แต่ว่าก็ภายในสักประมาณวันศุกร์

ก็จะขอประสานผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
มอบเงินส่วนตัวของเขา หนึ่งจุดสาม ล้านเนี่ย
ให้กับผู้ว่าเพื่อไปทำกิจกรรมทางสังคม
เขาก็ยอมรับว่าไอ้เงินที่ได้รับบริจาคจากทางเฟซบุ๊คทั้งหลาย
เอาไปซื้อวูดโพสต์จริง

แล้วก็เงินที่ได้รับบริจาคมาอาจจะไม่ใช่ไปใช้ไฟป่าทั้งหมด

คุณแม่ให้สัมภาษณ์เมื่อกี้ประมาณห้าสิบ ห้าสิบวินาทีเกือบหนึ่งนาที
ก็พูดชัดไม่มีติดขัดนะแต่ทำไมในวีดีโอตัดบ่อยจังเลยแบบตุ๊ก

นี่ก็พูดคล่องนะคะเนี่ย พูดช้านะไม่น่าจะต้องตัดเลย

เขาภาษาไทยไม่ได้แข็งแรง อ๋อ

อันนี้น่าจะมีคน แต่ในคลิปอะเกือบทุกยี่สิบวิเลยอะ
อันนี้น่าจะมีคนคนสอนมาก่อนแล้ว
โค้ดเหนือโค้ดอีกเหรอแม่ ที่มันแบบแสดงว่าพูดช้าใช่ไหมแสดงว่าเขาจะอาจจะตัดให้มันเร็วขึ้นหรือเปล่าเพราะว่า เหมือนเรียงเหมือนเรียงเหมือนเรียงภาษา แต่ก็ไม่รู้บางคนก็

เรื่องดีที่พูดติดขัดเนื่องจากเออตอนนั้นนางเอาจริงนางเครียด นางบอกนาง
เครียด เครียดสิทำไมจะไม่เครียดล่ะ ใช่ไหม โดน ตอนนั้นนางเครียด
ขนาดนี้เป็นเราเราก็เครียด เออ อ่าขอเล่าเรื่องเสือโค ตอนนี้เราก็ยังเครียดอยู่นะ เครียดแทน
ต่างๆเนี่ยเขาอัพขึ้นมาคือ คือมีการติดกล้องติดกล้องอะไรเนี้ย แล้วก็พืชพันธุ์ของ
ที่กำแพงเพชรเจอเสือโครงพันย่อยสายอินโดจีนเป็นเพศเมีย
เป็นสัตว์ผู้ล่าเขาว่าจับมาจากเนี่ยตัวเบลเล่งเลยเนี่ยลาย
ที่จริงเอาสวนเสือไปปล่อยมันจะอยู่กันได้ไหม

เพราะว่าการติดกล้องวงจรปิดข้างในเนี่ยก็เจอเสือเนี่ยนะ
เขาไปเก็บข้อมูลใช่ใช่เขาเรียกเสืออินโดจีน
เสือที่ไปปล่อยไม่ได้คือเสือที่อยู่ในตามสวนสัตว์เข้ามาจากไซบีเรียเธอ
กับพันธุ์ที่อินเดียเขาเรียกอะไรวะ

เออปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้เขาเรียกอะไร

ไม่ใช่ ใช่ใช่ ใช่

เขาได้รับอนุมัติจากกรมอุทยาน
โลกสากลเนี่ยสัตว์ป่าโลกสากลเนี่ยได้ร่วมมือกับเรา
แล้วก็ติดตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตอนนี้ก็ดีขึ้นดีขึ้น

จริงแล้วมันก็กินมันเป็นวงจรเนี่ยมันครบแล้วมันก็กินสัตว์สัตว์ นะกิน อ่ามันมัน ไม่ใช่แบบว่าไม่มีเมื่อก่อนมันจะหายไปเลยเพราะมันไม่มี สัตว์ให้กินนะตอนนี้เนี่ยนะคะอุทยานแห่งชาติคลองลานเขาก็บอกว่าอุทยานแห่งชาติเนี่ย ที่เป็นโซ่ต่ำกว่าอืมใช่ค่ะ

ติดต่อกับแม่วงที่กำแพงเพชรนครสวรรค์ด้วย
คือยาวมาเจอเยอะเลยนะ
มีห้าสิบเจ็ดชนิดที่เจอตอนนี้อย่างสมเสร็จ

ลิงเสือกระทิงเสือโค้งเสือดาวเสือดำ

คนเป็นเผือกไหมแม่ ใช่ ใช่ เสือโคร่งในประเทศ เราเนี่ยนะฮะในพื้นป่าอนุรักษ์มีประมาณสองร้อยตัว
สิบถึงสองร้อยตัวแล้ว เยอะแล้วเยอะแล้วแต่ทั้งประเทศนะทั้งประเทศ ก็เยอะแล้วเนอะ

อยู่ในผืนผัดผืนป่าตะวันตก เลิศอะ อืม ตาย ไม่แล้วแล้ว
มื่อไหร่เก้งตัวนี้จะโดนล่าคะ
เสือจากจากอินเดียเขาเรียกเสืออะไรวะ

เบงกอที่อยู่ที่เราเอามาเลี้ยงเนี่ยปล่อยป่าไม่ได้

ตอนนี้ที่แบบพวกสวนสัตว์ปิดเฉยเลย
เพราะมีคนเที่ยวไงเอาไปให้ป่าไม้เลี้ยงหมดเลยเธอกินเนื้อเยอะ
มันเลี้ยงกันมันเอามันไปปล่อยป่าไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้
มันคนละเหมือนเอาฝรั่งไปปล่อยให้กินปลาร้า
เหมือนให้หากินก็คงยังมีสัญชาติยานในการหากิน
แต่ว่าอาจจะไม่รอดอาจจะแบบทำไม่ได้ดี
คนกลายเป็นแบบว่าเดี๋ยวนี้เจอเสือตัวหนึ่ง
เป็นข่าวระดับประเทศเนอะ แปลกเนอะ
เมื่อก่อนหนังเสือเต็มเลยนะสมัยสมัยที่ เด็กๆอะเมื่อก่อน หัวมันอะ
เขาล่าเสือกันนะเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะฮะ
ช่วงหน้าพริตตี้เล่นคุณสัยทำของใส่สามีนางร้าย

ไม่มดข้อมูลลึกกว่าอีก ผู้วิเศษ สนับสนุนโดยยาสีฟันสมุนไพรมิสทีน

สะอาด นายกก็เคยบอกว่าช่วงนี้ให้เราอ่านหนังสือ

ว่ากันด้วยเรื่องความเมียหลวง
นะฮะที่แม้จะเจ็บไอ้เป้ยนั่นแหละนะฮะ

เผือกทั้งหลายคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า
ทำไมไม่เลิกโอ้ยมีลูกสองแล้วไอ้เป้ยเอ้ย
ซึ่งหลายคนก็พุ่งเป้าไปว่าอาจจะเป็นเพราะลูก

อยากให้ลูกมีครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
บางคนก็เดาว่าเมียหลวงเนี่ยอาจจะอยู่เพราะเงินออม

ถ้ามุติจะพูดจริงนะอันนี้ขอเถียงแทนมันนะ
ละครส่งไปให้มันเยอะมากเลยนะ

ที่มันทำอะไรทั้งหลายอย่างอะที่มันทำธุรกิจอะ
ธุรกิจอะฉันว่าดีไม่ดีมันหาเงินได้มากกว่าสามีมันอีก
ถ้ามันจะรับละครแค่มันแบบว่ามันอยากจะเลี้ยงลูกมันแค่นั้นเอง
ถ้าสมมุติทุกวันนี้คนส่งละครไปให้มันเกือบทุกวัน

เพราะมันเป็นนางร้ายที่เล่นที่เล่นได้โดนตบที่สุดจริงๆมันเป็นนางร้ายที่เล่นหน้าตบที่สุดเลยไอ้เป้ยอะนะฮะเขาบอกว่าถ้าจะพูดเพราะเงินคงไม่เกี่ยวแล้วล่ะเพราะทุกวันนี้ระหว่างที่เขาเรียน
เขาเองอะเขาทำผลิตภัณฑ์หาขายได้เยอะมาก เนาะเขาบอกว่าแค่ตอนนี้
บางคนก็บอกว่าแต่ความจริงนั้นเหตุผลที่ไม่หย่า

แต่อีกส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าพ่อแม่สามี

พ่อแม่รักเมียหลวงคนนี้มาก
แล้วที่สำคัญพ่อแม่ก็คือพ่อแม่ของสามีรักหลาน
เขาว่านะฮะเราก็ไม่ต้องไปอ่านอักษรย่อแล้วเราก็อ่านปกติได้แล้วไหมฮะ
วันที่สามีเมียหลวงทำเอาแม่ถึงกับร้องไห้เนี่ย
ขอร้องไม่ให้เมียหลวงไป
แต่ที่พีคกว่านั้นแม่สามียังจะขอไปจัดการชะนีด้วยตัวเอง
แต่เมียหลวงเนี่ยขอไว้นะแมวก็คือนางเจ๊มอยเนี่ยบอกว่า
ชะนีกิ๊กมันร้ายนักทำของทุกอย่างใส่สามี
แล้วก็เมียหลวงรวมถึงเด็กด้วย
จริงแล้วเมียหลวงเนี่ยทำงานหาเลี้ยงตัวเองทุกอย่าง
ไม่ได้รอเงินอย่างที่เขาพูดกันหรอก
แม่สามีบอกว่าเมียหลวงเป็นสะพ้ายที่ดี
แต่มันเป็นคนขยันทำงานจริงนะเป้ยเนาะ
พี่บางทีมันก็แบบว่าถ้างานเร็วนางรับนะ

ตอนไอ้หนิงไปมันก็เอามาทำเป็นเอาตัวแม่มาทำ

ที่สมมุติไม่ต้องไปถ่ายละครแบบนานอย่างนี้

เขาบอกว่าเมียหลวงจะเป็นสะพ้ายที่ดีทำงานหาเงินเอง
เคยให้กระเป๋านาฬิกาไม่รับไม่เคยมาขอเงินเลย
ส่วนพ่อสามีหรือคุณปู่ก็รักหลานนะ
เทียวมาหาตลอดทุกอาทิตย์คนในหมู่บ้านเนี่ยรู้กันหมด
ปรนี่เป็นมุมของเมียหลวง
แต่มุมของชะนีสวยอีกคนอาจจะมีเหตุผลของนาง
ถ้าใครมันลุกล้ำมากนักฟาดก็ฟาดได้นะคะแม่

ยังไงความจริงคือ

พิตตี้เหรอมั้งผู้ชายกับพิตตี้ก็เป็นของคู่กันอะเนาะ แต่ อืม

ที่จริงก็คืออาจจะคุยกันได้หรือเปล่า
หนิงปณิตาบอกแล้วนะอย่าเอากูเข้าไปเกี่ยวข้องกับอีมด เพราะฉะนั้น ไม่มีใครพูดถึงพี่หนิงนะ คือก็
แหละปรากฏว่าก็เอาสามี ปรากฏว่าก็เอาสามีไปเคลียร์ด้วยเคลียร์ไปเคลียร์มาเออไปไม่ได้ปรากฏก็พาเพื่อนไปด้วย จะขึ้นมานิทานทำไม
พาไปพามา โอ้ไม่ใช่หนิงหนิงไม่รู้เรื่องอืมปรากฏว่าทำไปทำมาพิตตี้เขาก็เลยฟ้องบุกลุกบ้านเขาสิ ไม่ใช่หนิง
เอาพลาด พลาดไหมล่ะ ติดตามตอนต่อไปอ่านข่าวต่อไปค่ะ ถ้าเขาเขามีหลักฐานหรือไม่
คอนโดไม่มีกล้องวงจรปิดมั้งแองจี้ เขาไม่ได้บุกเข้าไปในห้องมั้ง ใช่ไหมล่ะ แต่ก็แค่ไปเข้าคอนโด

มานี่ดีกว่า แต่มีเหรอที่หนิงจะไม่เกี่ยว

ประวัติศาสตร์นะคะภาพประวัติศาสตร์บอกว่า

หมอช้างส่งมาให้ฉัน ใช่เขาบอกถือเป็นภาพที่หาดูได้ยากมากนะคะ
กับภาพสองคนดังก็คือพี่เบิร์ตนะนี่
แล้วก็น้องอ้ำนะคะถ่ายภาพคู่กันนะ
พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าดีใจมากเลยนะคะที่ได้เจอพี่เบิร์ต
ตื่นเต้นจนหน้าเกร็งไปหมดเลยค่ะ
พี่เบิร์ตเหมือนวัยรุ่นมากดูดีมากผิวดีมากนะคะ
ต่อไปนี้อ้ำจะตั้งใจออกกำลังแล้วก็รักพี่มากเลยนะคะ
อาจารย์ช้างก็ผิวดีสูสีมากค่ะนี่ เขาอ๋ออาจารย์ช้างไปด้วยเหรอ เออ
อาจารย์ช้างเป็นคนนัดแหละมั้งเพราะบางคนจะสนิทกับหมอช้างนี่
ค่ะงานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากนะคะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็บอกว่าอยากเห็นน้องอ้ำเนี่ยนะคะ
ขึ้นคอนเสิร์ตคู่กับพี่เบิร์ตอีกสักครั้ง ก็ไม่ ไม่เคยเลยเนาะ
อ้ำไม่กล้าขึ้นคอนเสิร์ต ไอ้อ้ำเป็นคนไม่ยอมขึ้นคอนเสิร์ต ร้องเพลง
เพราะอะไรอะ ไอ้อ้ำไม่เคยขึ้นคอนเสิร์ต
เพราะ งาน ช่องเจ็ดขึ้นไหม มันช่องเจ็ดขึ้นแต่ เมื่อก่อนโพลิ พัสทำอะไรไม่ขึ้น มันไม่ยอมขึ้นอะไรเลย มันเป็น แต่แต่น้องร้องเพลงได้ ไม่ได้ไปร้องเพลงขึ้นไปโชว์
คนไม่กล้า มันไม่ใช่หญิงหรืออะไรแต่มันเป็นคนไม่กล้าขึ้นคอนเสิร์ต เอางานช่องเจ็ดนะไม่มีเหรอ ไม่ขึ้นงานโพลิ

ที่ผ่านมาก่อนจะโควิดอะ ไม่มีไม่มีอ้ำไม่มีอ้ำไม่มีอ้ำไม่มีอ้ำ ส่วนมากสมมติอะก็จะมีเพลง เพลงมาแล้วก็เปิดตัวพี่อ้ำ มีอะไรนะ
มาก็จะเดินเบา เดินเบาๆ สวย แล้วก็ยิ้ม เดินเดินเดินสวย ท้ายสุดนะมีนะ ไม่มีไม่มีไม่มี เออแต่
เราเห็นแต่เดิมสวยๆตลอด สวยเพลงคอเบาๆแล้วก็โพสห้าสี่สามก็หนึ่งสอง แค่นั้นนะ แต่งานช่องเจ็ดรู้สึกนางก็ไม่ได้ไป เหมือนกับเป็นโปรโมทช่องเจ็ดประมาณนั้น ใช่นะอาจจะโปร
หมวยต้องซ้อมนานหน่อยมั้ง อันไปดูเกิดเรื่องกับ

อีกแล้วเป็นไอดอลสาวที่มีแฟนคลับ ตอนนี้ก็คือยอด follow สูงสุดของเอเชียนะ ปรากฏว่าเกิดการบูลลี่หน้าตาของ
ลิซ่าอีกตั้งกระทู้โจมตีกันในโซเชียลเกาหลีเธอ
บูลลี่ต่างเหยียดเชื้อชาติแล้วก็หน้าตาในโลกโซเชียล

ผิวเหยียดเชื้อชาติเงี้ยเพื่อแสดงการพลังปกป้องลิซ่าหมายถึงอันเนี้ย K Bring Racist เนี่ย รวมทั้งตำหนิพ
ติกรรมที่ไม่เหมาะสมของบรรดาชาวเน็ตเกาหลีเพราะนี่
ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีเน็ตเกาหลีเข้ามา ตั้งกระทู้โจมตี
เมื่อก่อนนี้ก็เรียกผีน้อยผีน้อยเป็นการเรียกคนไทยที่หลบหนีเข้าไปทำงานก็มาเรียกลิซ่าว่างี้ด้วย ไม่ไม่
ไม่เจ๊มอยอีกแล้วเหรอเอาต่อเลยเหรอ เบรกหน้าหรือจะเอาตอนนี้ เอาเลยไหม เบรกหน้านะ เจ๊มอยอีกแล้วเจ๊มอยหรือเจ๊มด เบรกหน้าเบรกหน้า เจ๊มอยอีกแล้ว เจ๊มอยกับอีเมล เชิญค่ะคุณมด ใช่ เขาบอกว่า เรื่องของเรื่องมีเออ เจ๊มอยร้อยแปดเนี่ยเขามาบอกว่าอดีต
ก็ไอ้ใบเฟิร์นนี่แหละเอาง่ายจะเล่าให้ฟังอย่างนี้
จู่แม่ของพระเอก
มาคอยให้ลูกสาวตัวเองซื้อกระเป๋าแบรนดเนมให้บ่อย

ด้านนางเอกฝ่ายชายมดดำไม่รู้จักนะเพราะเคยไปตีท้ายครัวเนี่ยแหละ
ก็ไปบ้านเขาบ้านเขาก็อยู่ลบบุรีก็หลังใหญ่อยู่นะ
นึกออกป่ะเพราะสมัยคบกันเนี่ยเจ้าตัวก็โดนเช่นกัน
แรกก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่นับถือแต่หลังอีเฟิร์นหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันเองฉันเองฉันเอง เฟิร์นหรือเปล่านะปรากฏว่าเขาบอกว่า
สมัยคบกันเนี่ยเจ้าตัวก็โดนเช่นเดียวกัน
แรกก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่นับถือแต่หลังเนี่ยขอบ่อย
ขณะที่ฝ่ายชายเวลาไปไหนไปไหนก็ขอ นะถ่ายรูปลงรูป
เพราะอยากสร้างกระแสให้มีงานคู่จนนางเอกเริ่มหน่าย

หลังจากเพจดังโพสต์ออกไปมีชาวเน็ตจำนวนมาก

ที่ยายเฟิร์นใบเฟิร์นพิมชนก
แต่ปีนี้เป็นปีทองของมันจริงนะเฟิร์นเนาะ

ไม่เป็นชื่อย่อใด
ไม่ก็บอกไปเลยเป็นท็อปจรนกับใบเฟิร์นเนี่ยแหละ
เหมือนมานั่งดูมดดำเลยอะฉันน่ะสนุกส
ทำไมอะ คือเขาเขาบอกว่าเป็นคู่นี้
คุณเฟิร์นเหรอต้องเรียกคุณเฟิร์นเวลาออกทีวีต้องเรียกคุณเฟิร์นใช่ไหม รู้ว่า ไม่เนาะ อีเฟิร์นไม่
ได้โง่อะ และไอ้เฟิร์นเป็นคนไม่แอ๊บอะ เออไอ้แฟน ไม่ไม่เชื่อไม่แอ๊บ คุณไม่ไม่เชื่ออะไร ไม่เชื่อเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นหรือ

การหนูเชิญถูกต้องไม่มีการหลอกใครหรอกแม่

นี่ ถ้าใครไม่ว่างเชิญฉันมาอีกนะฉันชอบมาดูมดดำแสดงจังเลยอะ สนุก เธอก็เพิ่งเอาไปนี่

เหมือนมาดูการแสดงของมดดำ
ผู้ชมมาดูเราสนุกเราก็ดูมดดำสนุก
เอาละหมดเวลา แล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะฮะสวัสดีครับลา แล้วค่ะ ค่ะ